ที่ที่จะพาไปดูเนี่ยตำมันก็เหนื่อยแล้ว
แต่ตำแล้วต้องเต้นไปด้วยเหนื่อยยิ่งกว่าค่ะ
โอ้โหดิฉันชอบภาพสุดท้ายมากค่ะ
คุณยายถกผ้าถุงเต้นเลยครับผม

แล้วคุณเห็นไหมแยกไม่ออกนะอันไหนคนแข่งอันไหนคนเชียร์
เพราะว่าทั้งสองคนม่วนซื่นกันหลายไม่ใช่แค่สองคน

นี่ส่วนเขาตำอะไรกันคุณเนี่ยโอ้โห
ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตแบบโบราณนะ
ใช่ค่ะตำข้าวโบราณลีลา
อันนี้เป็นงานมหากรรมของดีวิถีเมืองแก่ที่อำเภอท่าตูมของสุรินทร์ค่ะ
นี่เขาจัดกันตรงโรงเรียนบ้านหนองยางนี่สีสันมากเลยนะ
ตัวแทนคนเข้าแข่งขันมากัน สิบเก้า หมู่บ้าน
แล้วเขาแบ่งเป็นทีมไงคุณทีมหนึ่งมีสามคน
อุปกรณ์ครบค่ะมีครกมีสากมีกระด้งฝัดข้าวมีข้าวเปลือก
วทั้งหลาย สวยสมวัย สวแปลว่า
ไม่ใช่สูงวัยนะ ตำข้าวเสร็จแล้วค่ะ
ดูลีลาสิคุณแล้วเขาต้องได้ข้าวที่มันแบบไม่มีสิ่งเจือปนนะ
ยากไหมล่ะตำไปเต้นไปอะ มาฝัดข้าวกันต่อ
ใช่ค่ะอยากรู้ใครได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเนี่ยคือหมู่บ้านโนนกลางหมู่สิบสามค่ะ
รางวัลไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัล

ทีมที่สองเนี่ยจากบ้านหนองแวงหมู่เก้า
แล้วก็ทีมที่สามจากหมู่บ้านหนองตาดหมู่แปด
เอาจริงเงินรางวัลไม่เท่าไหร่
แต่ที่สำคัญคือต้องสนุก

เป็นผมนะให้ทุกทีมไปเลยเป็นที่หนึ่งหมดเลย
สุดยอด ยอดนะฮะแล้วก็สืบสารวิถีชีวิตด้วยนะฮะ คุณผู้ชมฮะมาถึงข่าวนี้ที่จะเป็นคำถามแหละครับ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะถ้าใครไปหาดนาจอมเทียนชมบุรีก่อนหน้านั้น
จะมีปัญหาเรื่องของชายหาดที่เขาถมทรายกันใหม่
ใช่แล้วมีพ่อค้าแม่ค้าไปวางแผงขายแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงนี้วางไม่ได้
ค่ะ ใช่ ให้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ย้ายไปอีกฝั่งแล้ว
ย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะเนี่ยจากเดิมที่เขาขายอยู่ตรงหาดเขาย้ายไปอยู่ฝั่งตรง ข้าม ครับ ใช่ ฮะ
ก็ยังอยู่คุณหอยนางรมป้ารัฐเจ้าดัง

วันก่อนผมไปพัทยาแล้วผมสั่งเลย
บอกป้ารัฐผมอ่านข่าวป้ารัฐเองแล้วผมไม่อยากซื้อ
อร่อยคุณสดใหม่ได้เยอะ
คุณแล้วแบบใส่น้ำพริกเผาด้วยนะ
คือแกปรุงให้เลย เหมือนเป็นยำเลย
อร่อยจริงคนต่อคิวยาวเลย
หึกซาซิมิก็มีร้านอาหารต่างก็มีนะฮะ

นำเสือมาปูนั่งพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารกัน

เจ้าหน้าที่เทศบาลและตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวก

สรุปแล้วก็คือย้ายฝั่งของสตรีทฟู้ดริมหาด

นั่นแหละคำตอบ ง่ายเลย

พาไปทานแกงเป็ด รสเด็ด
นี่แกงเผ็ดเป็ดรสเด็ด

ดูสิคะเห็นเครื่องแล้วใช่ไหมแบบแน่นเลยอะ

ใช่ค่ะเขาไม่หวงสูตรแล้วเขาก็ไม่หวงเครื่องต่างด้วย
เพราะว่าไปคุยกับนี่คุณตีคุณตีเนี่ยเขาทำพริกแกงเองเลยนะ
สมุนไพรแบบไม่หวงแล้วเวลาแกงเนี่ยเขาใส่เลือดเป็ดลงไปด้วย
เพื่ออะไรอะเพื่อจะได้เข้มข้นนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะก่อนที่เขาจะเอาเป็ดมาแกง
เขาต้องเอาเนื้อเป็ดไปผัดกับพริกแกงจนมันแห้ง
แล้วแบบเนื้อเป็ดมันก็จะดูดซึมพริกแกงไปใช่ไหม
หอมค่ะเป็ดนุ่มไม่เหนียวเลย
หลังจากนั้นก็มาปรุงรสมาผัดต่อเทพริกไทยสดเทใบมะกรูดใส่
หอมค่ะไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นคาวแน่นอน
ใครอยากชิมนะแกงเผ็ดเป็ดรสเด็ดรสจัดจ้านไปได้เลยค่ะ
ร้านของพี่ตีเนี่ยเขาเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
จอดอยู่ตรงสาราทางเข้าวัดโคกที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ

ได้เลยนะครับปิดท้ายด้วยของหวานหาทานยากกันคุณผู้ชมนะ

คุณผู้ชมหลายท่านก็เอ๊ะงงนะฮะ
เป็นขนมแพนเค้กแบบไทยคุณ
นำส่วนผสมของแป้งสาลีแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า
ไข่น้ำตาลทรายแต่ตอนนี้น้ำตาลทรายขึ้นราคา

เวลาทอดจะตักแป้งเกลี่ยบางให้ทั่วกระทะเลย

มะพร้าวอ่อนขูดตรงกลางแผ่นแป้งเลยคุณนะ
รอจนสุกแล้วก็ม้วนเป็นแท่งนะฮะ

รสชาติของแป้งก็จะหวานตัดกับความมันของมะพร้าว
คุณมันลงตัวมากเลยนี่ขนมโบราณนะ
ขาย ห้า ชิ้น ยี่สิบ บาท เปิดขายทุกวันตั้งแต่ หกโมงครึ่ง

อยู่ปากทางเข้าตลาดทรัพย์สินพลาซ่า
เขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา

บอกต่อกันมาผ่านไลน์หน้าจอหน่อยแล้วอย่า